อากาศเย็นใช้ได้เลย

มันจะมาให้เห็นเอาล่ะจะได้ขอพรแล้ว

มาดูฝนดาวตกมากางเต็นต์แบบนี้
ก็ต้องตรวจเช็คเรื่องของสภาพอากาศนะคะ
แม้ว่ายอดดอยยอดภูอากาศอุณหภูมิเขาจะลดลงเล็กน้อย
แต่ยังคงไปเที่ยวได้นะคะมีหมอกด้วย
แต่ภาคใต้สิคะน่าเป็นห่วงมากนะคะ

มีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่
ณช่วงเวลานี้นะคะเขาก่อตัวในพื้นที่ทะเลอ่าวไทย
แต่เขาจะพัดจากฝั่งตะวันออกไปฝั่งตะวันตก
เพราะฉะนั้นวันนี้มีโอกาสขึ้นฝั่งนะคะ
และจะทำให้เกิดฝนตกหนักเน้นที่ฝั่งตะวันออกของภาคใต้นั่นเองนะคะ
ช่วงเพชรบุรีจนถึงนครศรีธรรมราชค่ะ
ตรวจสอบเรื่องของฝนค่ะตามช่วงเวลา

มันจะมีสีเขียวสีเหลืองนั่นคือกลุ่มฝนนะคะ
แล้วเขาจะพัดตามลูกศรเลยค่ะ
จากตะวันออกไปตะวันตกเขาจะพัดขึ้นฝั่ง
ในช่วงเวลานี้ฝนจะเกิดขึ้นได้ในภาคใต้ร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
แล้วเขาตกสะสมมาแบบนี้เป็นสัปดาห์แล้วค่ะ
เตือนต่อเนื่องเรื่องของดินโครนถล่มนะคะ
และยิ่งถ้าเป็นช่วงเย็นนะเยอะมากเลยค่ะ

ส่วนคลื่นค่ะคลื่นจุดไหนที่มีฝนนะคะ
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยก็คลื่นสูงประมาณสองเมตร
แต่ทีนี้ฝนที่เกิดขึ้นจากภาคภาคอื่นนะคะ
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงฝั่งตะวันตกของภาคกลาง
ก็คือช่วงอุทัยธานีราชบุรี
นี่คือฝนกวนใจจะมาในช่วงเย็นจนถึงค่ำนะคะ
ส่วนเรื่องของลมหนาวโอ้ยถอยร่นไปอีกแล้วค่ะ
แต่การที่เขาถอยร่นไปแบบนี้อุณหภูมิมันต่ำลง

ใครที่ไปเที่ยวยอดดอยยอดภูนะคะ

มันจะมีสีเขียวน้อยมากเลยนะคะตอนนี้ในภาคเหนือ
ระมัดระวังใครที่ขับรถไปเที่ยวนะคะ

เปิดไฟตัดหมอกนิดนึงลดอุบัติเหตุค่ะ

ที่บอกว่าความชื้นมันยังคงมีอยู่และจะเกิดหมอกในช่วงเช้า
ทะเลหมอกมันสวยแต่อันตรายต่อการขับขี่นะคะ
นี่นักท่องเที่ยวเขาบอกว่าอยากจะขึ้นไปดอยอินถนน
ไปสัมผัสอากาศหนาวและชมพระอาทิตย์
เพราะอุณหภูมิ แปด องศาเซลเซียส

รอไปอีกสักพักนะคะเพราะว่าความหนาวเขาถอยร่นลงไป
จากภาคเหนือมาภาคอีสานค่ะ
ช่วงนี้ชาวนาเริ่มเอาข้าวไปตากไล่ความชื้นบนท้องถนนนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้น้ำท่วมไงไม่มีพื้นที่ตากข้าว
แล้วลานตากของชุมชนค่ะมันเต็ม
ชาวบ้านก็เลยบอกโอ๊ยรอคิวไม่ไหว

เลือกถนนกับลานวัดค่ะเป็นตัวเลือกที่สอง
ก็คงได้แล้วค่ะแต่ต้องมีป้ายแบบนี้
เตือนประชาชนที่เขาใช้รถใช้ถนนหน่อยว่า

และตาก็รีบเก็บกันด้วยนะคะ
เพราะเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุต่อคนอื่นได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะฤดูหนาวของทุกปีนะคะ
บางคนบอกว่าอยากไปกางเต็นต์เพราะว่าอยากเห็นฝนดาวตก
ฉันก็เช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าฝนดาวตกเนี่ยเขาบอกว่า
พอตกลงมาแล้วแล้วถ้านั่งอยู่กับคนข้าง
ขอพรไปด้วยยิ่งดีแต่ตอนนี้

ดูคนเดียวก็ได้ค่ะเขาจะมาช่วงรุ่งสางแบบนี้

นายกอบตสัปดาห์หน้าไงเดี๋ยวก็ได้เลือกตั้งแล้ว